แชร์ออนไลน์มีปัญหาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีลูกแชร์นะคะเขามาร้องเรียนผ่านรายการรถปลดทุกข์ของไทยรัฐทีวีนี่แหละ
ว่าเขาเล่นแชร์ออนไลน์แล้วปรากฏว่าเท้าแชร์เนี่ยหายไปเลยเชิดเงินไปเลยนะคะ
มูลค่าความเสียหายกว่าห้าล้านบาทเลยทีเดียว
รู้ตัวนะคะว่าเท้าแชร์เป็นใครแต่เอาผิดเขาไม่ได้ค่ะ
นี่คือตัวแทนของกลุ่มผู้เสียหายส่วนหนึ่งนะคะ
คุณผู้ชมคะจากผู้เสียหายทั้งหมดกว่าสามสิบคน
มาร้องเรียนผ่านรายการรถปลดทุกข์และองค์การต่อต้านแชร์ลูกโซ่

ถูกเท้าแชร์หลอกให้ร่วมเล่นแชร์
แล้วก็นำเงินของลูกแชร์ทั้งหมดกว่าห้าล้านบาท
หนีไปเลยค่ะหายไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
คุณประพาดาจงช่วยวงหนึ่งในผู้เสียหายบอกว่า
รู้จักกับเท้าแชร์ผ่านเฟซบุ๊ก
เท้าแชร์ก็เลยชวนว่ามาเล่นแชร์กันไหมเป็นแชร์รายเดือน
ใช้ชื่อว่าแชร์บ้านเนิร์สเนี่ยค่ะ บ้านแชร์เนิร์สแบบนี้นะคะ
เขาก็บอกเลยว่ามีต้องจ่ายเงินเท่าไหร่แต่ละเดือนเป็นยังไงบ้าง
คุณผู้ชมเท้าแชร์เนี่ยอายุยี่สิบสองเองนะคะ
เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพค่ะ

ลูกแชร์ก็เริ่มมีจำนวนมากขึ้น
วงแชร์ก็ขยายมากขึ้นกว่า สามสิบ วงเงินก็แบ่งแยกกันไป
ช่วงหลังเท้าแชร์เริ่มมีปัญหาขาดสภาพคล่องทางการเงิน
ไม่สามารถจ่ายเงินคืนลูกแชร์ได้
ก็เลยประกาศออกอุบายบอกว่ามาเล่นเป็นแชร์รายวันดีกว่า
ซึ่งก็มีลูกแชร์หลงเชื่อก็ร่วมเล่นกันเป็นจำนวนมากค่ะ
บางวงเนี่ยลงเงินมือนึงเป็นแสนนะคะคุณผู้ชม
สุดท้ายพอเงินทุกวงมารวมกันที่เท้าแชร์
ยังไงล่ะเท้าแชร์หายไปเลยค่ะ
พอมีแชร์รายวันเกิดขึ้นมาก็เริ่มมีปัญหา
เพราะว่าเหมือนตอนนั้นน่ะเท้าเขาเริ่มมีปัญหาทางการเงิน
เขาเลยจะต้องเปิดแชร์รายวันเพื่อที่จะเอาเงินไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง

ทีนี้เรามือท้ายมือท้ายเราได้ดอกแน่นอน

ถามก็ไม่บอกว่าเอาไปทำอะไรนู่นนี่นั่น
แต่คือพูดอย่างเดียวเลยว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
คือรู้ว่าเขาเป็นใครรู้ รู้ค่ะ
เขาแสดงตัวตนเขามีทุกอย่าง
บัตรประชาชนที่อยู่ตามได้หมด
ล่าสุดนะคะหลังจากมีข่าวการโกงแชร์ในกลุ่มต่างๆ

แชร์วงใหม่ไปแจ้งกับเครือข่ายว่า
กลุ่มของเราไม่มีการโกงเหมือนที่เป็นข่าวแน่นอน
ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่ายังมีอีกหลายกลุ่มค่ะ
ที่กำลังถูกหลอกในลักษณะคล้ายกันแบบนี้นะคะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยที่เรามีการแชร์แจ้งเตือนขึ้นมา
มันก็จะเป็นเหมือนกับว่านี่คนนี้โกงแต่ฉันไม่โกงนะ
ฉะนั้นคนที่อยากได้อะไรง่ายก็จะเปลี่ยนวงไปเล่นอีกวงใหม่
แบบนี้ก็มันจะเป็นของคู่กันเหมือนคนเคยถูกหวย
คนเล่นหวยเนี่ยจะสนุกตลอดเวลา
ถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์การถูกจะจะมีน้อย
มันก็ยังคงอยากจะเล่นต่อเนื่อง
ฉะนั้นคนกลุ่มนี้มันก็ยังคงอยู่อยู่คู่กัน
ผู้เสียหายกลุ่มนี้เคยไปทวงถามเรื่องนี้ถึงบ้านเท้าแชร์เลยนะคะ
ปรากฏว่าเขาหายกันไปทั้งครอบครัว
ก็เลยอยากจะฝากตำรวจติดตามตัวเท้าแชร์คนนี้มาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
เพราะว่ามีการข่มขู่ลูกแชร์ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมเคยเล่นแชร์หรือเปล่าคะ
เดี๋ยวต้องลองถามคุณพีรวัตรเขาเป็นคนประหยัดไม่ได้งกนะคะ
เป็นคนประหยัดเชื่อว่าน่าจะอยากจะลองเหมือนกันนะ
เห็นคนรอบข้างเขาเล่นอยู่
แต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ค่อยจะคุ้นชินกับการเล่นแชร์เท่าไหร่ค่ะ
ก็จะลงทุนผ่านตลาดทุนตลาดหุ้นมากกว่า

แต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะว่าเล่นแชร์เล่นได้นะ

คุณพิรวัตรเล่าให้ฟังว่าแบบถูกกฎหมายเขาเล่นกันยังไง
เพื่อป้องกันไม่ให้เจอกับกรณีแบบการโกง
แล้วเจอกับไม่มีไม่หนีไม่จ่ายแต่ไม่เจอนะครับ